ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาก่อนหน้านี้เนี่ยท่วมหนักเลยที่ปักธงชัยตอนนี้มวลน้ำจากปักธงชัยเนี่ยไหลมาท่วมในอำเภอโชคชัยแล้วนะคะรวมทั้งยังเข้าไปท่วมในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาอีกด้วยส่วนที่จังหวัดสระแก้วน้ำตอนนี้ก็หลากเข้าท่วมในพื้นที่เขตเทศบาลอรัญญประเทศด้วยแต่ว่าน้ำที่ท่วมก่อนหน้านี้ก็เนี่ยแหละค่ะคลี่คลายลงแล้วเริ่มลดลงจนเกือบเป็นสภาวะปกติแล้วนะคะที่เห็นอยู่นี้เป็นสถาน
น้ำท่วมขังในพื้นที่เทศบาลเมืองอรัญญประเทศก็เริ่มจะลดลงแล้วลดลงประมาณสักครึ่งเมตรได้ค่ะเหลือน้ำท่วมขังอยู่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรก็ทำให้ประชาชนเนี่ยเดินเท้าผ่านเข้าออกบ้างแล้วส่วนรถขนาดเล็กก็อาจจะสัญจรลำบากหน่อยแต่ว่าชาวบ้านเองก็ดีใจอะค่ะที่น้ำเนี่ยลดลงแล้วเพราะว่าสามารถไปดูน้ำไปดูบ้านที่ถูกน้ำท่วมก่อนหน้านี้ได้แล้วก็เตรียมเข้าไปทำความสะอาดบ้านหลังน้ำลดเป็นปกตินะคะส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาชาวบ้านในเขตเทศบาลเนี่ย
แล้วก็ไปเข้าท่วมในอำเภอโชคชัย ห้า ตำบลด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ริมตลิ่งริมลำคลองต่างๆ
ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่บริเวณทิศตะวันออกแล้วก็ทิศใต้ของอำเภอโชคชัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านบิงน้อยในอำเภอในตำบลโชคชัย
ตำบลกระโทก น้ำเนี่ยเข้าท่วมปรางพระโคโบราณ สูงกว่าหนึ่งเมตรเลยนะคะ
ตำบลพระพลามวลน้ำก็ไหลเข้าท่วมโรงเรียนที่บ้านเกาะวิทยา
ก็สูงเกือบหนึ่งเมตรด้วยเหมือนกัน โรงเรียนประกาศหยุดเรียนไป
ตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาหรือว่าหนึ่งสัปดาห์ก่อน
คือสภาพตอนนี้นะคะโดยรวมเนี่ยก็น้ำที่นี่ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ส่วนน้ำที่ท่วมขังในเขตเทศบาลเมืองเมืองอำเภอปักทงชัยเนี่ยนะคะ
คลี่คลายแล้วระดับน้ำที่เคยท่วมสูงส่วนใหญ่ลดลง
เหลือเพียงบางจุดระดับน้ำ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ
ทำให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดทำความสะอาดร้านค้า
เตรียมจะเปิดให้บริการในวันพรุ่งนี้ ซึ่งล่าสุดมวลน้ำจากท้ายเขื่อนลำตะคอง
ล้นตลิ่งเข้าท่วมชุมชนในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมาแล้วค่ะ
โดยเฉพาะชุมชนมิตรภาพซอยสี่ตำบลในเมืองอำเภอเมือง
น้ำไหลเข้าท่วมหลายจุด ระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร
รถก็แบบนี้เลยนะคะสัญจรลำบาก
ชาวบ้านเขานำกระสอบทรายมากั้นป้องกันน้ำทะลักเข้าบ้าน
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดต้องยกสิ่งของขึ้นที่สูงกันแล้ว
เพราะว่าปริมาณน้ำยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะ ส่วนที่อำเภอพิมายเนี่ยค่ะ
ปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลก็เอ่อล้นไปท่วมพื้นที่การเกษตรในพื้นที่สามตำบลของอำเภอพิมายนะคะ
แล้วก็ถนนสายพิมายท่าหลวง ระดับน้ำเนี่ยสูง ยี่สิบ เซนติเมตร
คือเป็นระยะทางยาวไปเลยค่ะกว่าสองร้อยเมตร
ด้านนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัด
ก็เดินทางเข้าพื้นที่ค่ะไปที่ปักธงชัยไปที่อำเภอโชคชัย
เพื่อไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็เนี่ยค่ะ
นำสิ่งของเอาไปมอบให้กับผู้ประสบเหตุอุทกภัยที่เดือดร้อนกันอยู่
แล้วก็สั่งให้ทุกหน่วยงานนะคะโดยเฉพาะนายอำเภอโชคชัยเนี่ย
เตรียมพร้อมรับปริมาณน้ำเลยค่ะที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นในช่วงวันสองวันนี้
เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่จะได้รับผลกระทบจากน้ำที่จะมาท่วมพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ